มีผลงานนะคะให้กับแฟนๆได้ชมกันรวมถึงค่ะเจ้าตัวยังบอกอีกด้วยนะคะว่าตอนนี้แฮปปี้แล้วก็ยินดีที่จะปรับตัวให้เข้ากับวงการบันเทิงค่ะ อีกหนึ่งสาวที่มีความใฝ่ฝันจะโลดแล่นในวงการบันเทิงสำหรับติชากันติชา
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะเจ้าตัวก็พิสูจน์ให้หลายคนได้เห็นแล้วว่าเธอนั้นประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งในชีวิต
งานนี้ติช่าพร้อมเพื่อนนะคะที่มีฝันร่วมกันอย่างกว้าง

ก็ได้เดินทางมาขอบคุณแฟนที่ให้การสนับสนุน

และติช่าเองค่ะก็ถือโอกาสนี้นะคะ
ว่ารู้สึกดีใจที่มีคนเห็นความแปลกใหม่

จนทำให้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงไทยได้
ซึ่งต่อจากนี้ค่ะเจ้าตัวก็จะขอพัฒนาฝีมือ
แล้วก็เตรียมมีผลงานให้แฟนนั้นได้ชื่นชมกันต่อไปค่ะ
หนูก็ดีใจค่ะที่คนเริ่มเข้าใจว่าความเป็นเรา

อยากจะมีงานเข้ามาหนูก็จะอยู่เมืองไทยต่อไปแล้วทำงาน
เพราะว่านี่คือสิ่งที่อยากมาทำอยากทำงาน
ก็เลยมาอยู่ที่นี่ก็คงจะปากหลักที่นี่ไปก่อนนะคะ
ด้านการแสดงหนูอยากเล่นบทที่แบบว่า

แต่ว่าเป็นคนที่เป็นของตัวเองแล้วเป็นคาแรคเตอร์ที่โดดเด่น
อาจจะเป็นแนวจิตแนวอะไรหนูไม่มายหนู
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือ
เรื่องของแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวชาวสวีเดนค่ะ
คบหาดูใจกันมาหนึ่งปีอย่างแอนเดรียสวิกค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมานั้นเธอก็เปิดตัวชนิดที่ทำเอาหลายคนตะลึงไปตามกัน
โดยติช่าค่ะเผยว่าด้วยความที่เป็นคนเปิดเผย
ไม่ซีเรียสหากคนจะมองว่าบางสิ่งที่เธอทำนั้นจะดูแรงเกินไป
แต่หลังจากนี้ก็พร้อมที่จะปรับตัวให้เข้ากับสังคมไทยค่ะ ที่หนูที่นั่นการคบกันเปิดเผยได้ไม่มีปัญหา มาที่นี่หนูก็อยากจะมาแบบเป็นตัว
ของฉันยังไม่แน่ใจว่าสังคมเนี่ยจะรับขนาดไหนได้บ้าง คือตอนนี้เขาจะพูดว่าชอบนิชาเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันมันมีหลายอย่างที่หนูยังต้องเรียนรู้เกี่ยวกับว่าอะไรที่ควรพูดอะไรที่ไม่ควรพูด ก็จะยอมรับที่จะค่อยๆเรียนรู้ไปทีเรื่อยๆค่ะ